มันเกิดเหตุที่บ้านของอดีตผู้ใหญ่บ้านค่ะ
คือตอนไปถึงเนี่ยนะโอ้โหเจอศพของอดีตผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลือดเต็มไปหมดเลยค่ะ
ทีนี้ตอนที่เจอศพเนี่ยปรากฏว่าโดนมีดแทงตัดคั่วหัวใจจนตาย
ทีนี้เดี๋ยวต้องไปดูแหละว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร

เพราะว่าอดีตผู้ใหญ่บ้านก็อายุเยอะแล้วนะเจ็ดสิบแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็เคยเป็นมือปราบยาเสพติดด้วย
ตำรวจสพเวียงสาเนี่ยไปตรวจสอบบ้านนี้มันเป็นบ้านไม้
เป็นบ้านยกพื้นสูงอยู่ที่จังหวัดน่าน
ผู้ใหญ่บ้านเอออดีตผู้ใหญ่บ้านสิ
คือนายเตียนทนหารอายุเจ็ดสิบปีค่ะก็นอนเสียชีวิตอยู่
ไม่ได้สวมเสื้อผ้าด้วยนะคะมีแผลเนี่ย
โดนแทงที่ราวนมซ้ายแผลหนึ่งตัดคั่วหัวใจเลย
หลังบ้านไปเจอมีดค่ะตกอยู่เล่มหนึ่ง
หน้าห้องน้ำก็เจอรอยเลือดอยู่เจอรอยเท้าเปื้อนเลือดแบบเดินนะคะ
เนี่ยเดินตามรอยไปที่ประตูบ้าน

น่าจะเป็นอาวุธในการใช้ฆ่าอดีตผู้ใหญ่บ้าน
แต่เลือดสาดเต็มบ้านเลยนะคุณนะเหตุการณ์นี้นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วไอ้รอยเท้าที่เดินย่ำไปเนี่ย
ทีนี้คุณผู้ชมรถกระบะที่จอดอยู่ใต้ถุนบ้าน
เกิดเหตุเขาบอกว่ายังไงรู้ไหมได้ยินเสียงอดีตผู้ใหญ่บ้านอะ
ร้องเหมือนกับร้องขอความช่วยเหลือค่ะแล้วหลังจากนั้นก็เงียบไป
พอขึ้นมาดูโอ้โหเห็นอดีตผู้ใหญ่บ้านนอนจมกองเลือด
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เลยนะคะ ญาติให้ข้อมูลแบบนี้ว่าในเตียนเนี่ย
เขาอยู่คนเดียว ไม่ได้มีครอบครัวนะ ครับ
เป็นคนไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ก็เป็นคนธรรมธรโมแหละ
วันวันก็จะทำไร่ทำสวนก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นมือปราบยาเสพติดได้รับรางวัลเลยนะคะ
ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่เขาให้ข้อมูลคือหน้าบ้านอะ
ตรงสาราริมทางจะมีกลุ่มวัยรุ่นบางทีมามั่วสุมกันเสียงดัง
แล้วทางฝั่งอดีตผู้ใหญ่บ้านก็จะออกไปโว๊คไปว่ากล่าวตักเตือน
เบื้องต้นก็คิดว่าหลังจากทาง อดีตผู้ใหญ่บ้านอะ
อาบน้ำอาบน้ำจากห้องน้ำอาจจะเจอคนร้าย
เขาไม่รู้ว่ามาขโมยของหรือว่าแค้นอดีตผู้ใหญ่บ้านนะ
พอออกมาจากห้องน้ำปั๊บเอามีดแทงเลยหลังจากนั้นก็หลบหนีไป
แล้วตัวอดีตผู้ใหญ่บ้านเองพยายามจะขอความช่วยเหลือไง
แต่ว่าจังหวะที่โดนแทงจุดตรงนั้นมันเป็นจุดสำคัญก็เลยเสียชีวิตนะคะ
แล้วทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดน่านบอกว่าตอนนี้นะ
ยังไม่รู้เหมือนกันสาเหตุที่เข้ามาก่อเหตุกับอดีตผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
เพราะอะไรแต่ก็เชื่อว่าคงเป็นคนในหมู่บ้าน
แล้วก็อาจจะรู้จักกับอดีตผู้ใหญ่บ้านด้วย
หรือไม่แน่นะไอ้ตรงสาลาที่อยู่เลยบ้านผู้ใหญ่บ้านไปหน่อยนึงที่มีกลุ่มวัยรุ่นมามั่วสุมเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นนั้นหรือเปล่า
แต่ที่แน่ๆตำรวจบอกว่าต้องเร่งสอบแล้วก็หาตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะคะครับ